กันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันคู่นี้เนี่ยเลิกรากันไปเรียบร้อยแล้วนะ
ซึ่งสาวนดพนายังกุลเขาออกมายอมรับทั้งน้ำตาเลย
ค่อนข้างน่าสงสารจริงเราฟังสาวนดไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แต่ล่าสุดค่ะต้องมาฟังจากปากของหนุ่มพีชพัชระกันบ้างนะคะ
ว่าสาเหตุที่เลิกรากันทั้งที่คบกันมาตั้งสามปีเนี่ย
มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะมือที่สามหรือเปล่า

ออกมาชี้แจงผ่านสื่อเป็นครั้งแรกแบบไม่ค่อยจะเคลียร์นัก
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มพีชพัชระ
สำหรับเรื่องราวรักร้าวกับอดีตหวานใจนดพนายางกูล
โดยเจ้าตัวไม่ขอเผยถึงสาเหตุการเลิกรากันในครั้งนี้
ชี้แจงแค่เพียงว่ามีการปรับความเข้าใจกันมา
ตลอดระยะเวลาสามปีที่คบหาดูใจกัน
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเสียใจแต่ไม่เสียดายเวลาที่คบกัน
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากปัญหามือที่สาม
รวมถึงประเด็นที่หลายคนมองว่าครอบครัวของตัวเอง

ก่อนจะทิ้งท้ายว่าหากต้องร่วมงานกันในอนาคต
ก็สามารถทำได้ตามปกติค่ะ
มันไม่จำเป็นที่ต้องเอาเรื่องเศร้ามานั่งพูด
ให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันพอมันเป็นเรื่องที่มีปัญหามันไม่จำเป็นจะต้อง มานั่งบอกใครมากว่ามันเกิด
คือเริ่มที่สองคนมันก็ควรจะมันก็ควรจะรู้แค่นั้นมากกว่าเสียใจแหละครับมันก็ผ่าน
ตั้งแบบระยะเวลานานแหละ ก็ แต่มันก็ ก็ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยเสียดายเลยครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสามปีที่ที่ happy มาก มันก็มีกระแสว่าแบบเออครอบครัวไม่ปลื้มด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบเป็นส่วนหนึ่งทำให้เรา จบความสัมพันธ์กัน

ชี้แจงอะไรมากในเรื่องนี้ สภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ

เริ่มแบบ กลับสู่โหมดปกติแล้วเรื่อง

เรื่องของความรักก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลิกรากันไป

แต่ยังไงก็ยังต้องให้เวลาเยียวยาจิตใจทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ

ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าปัญหาสาเหตุเรื่องของการเลิกรากันในครั้งนี้
บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องของระยะเวลาด้วยนะคะคุณ

เหมือนที่ใบตองพูดเหมือนกันนะคะ